คุณผู้ชมคะแม้ว่าจะมีการประกาศยุบสภาออกไปแล้ว
ไปแล้วแล้วก็ตามนะคะแน่นอนว่าหลายคนก็อาจจะยังตั้งข้อสงสัยว่า
แล้วจะมีทางฝั่งรัฐบาลใครจะมีอะไรที่จะทำแล้วมันดูเป็นการเอาเปรียบฝ่ายอื่น
พรรคอื่นหรือไม่กกตเองออกมาเคาะแนวทางปฏิบัตินะคะ
ละเอียดยิบเลยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
เพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบใครค่ะติดตามได้จากรายงานค่ะ
แม้จะมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาไปแล้ว
แต่ทุกตำแหน่งในคณะรัฐมนตรียังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้
กว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่เข้ามารับไม้ต่อ
การประชุมครั้งแรกของคณะรัฐมนตรีรักษาการเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
วาระที่นำเสนอเข้ามาส่วนใหญ่เป็นเพียงวาระเพื่อรับทราบ
เป็นไปตามกติกาที่กรกตได้วางหลักเกณฑ์การใช้อำนาจไว้
ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
เพื่อไม่ให้ผู้ที่อยู่ในอำนาจเกิดแต้มต่อหรือเอาเปรียบฝ่ายอื่นมากเกินไป
เช่นการประชุมคอรมอลยังทำได้ตามปกติ
แต่ห้ามประชุมนอกสถานที่ต้องไม่อนุมัติงาน
โครงการที่มีผลผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไป
ห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ
ใช้ทรัพยากรหรือบุคลากรของรัฐหาเสียง

จะพูดได้เฉพาะหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีเท่านั้น

และหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
ระบุข้อห้ามเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลก
ทุกคนรับทราบและพร้อมปฏิบัติอยู่แล้ว

มองการลงพื้นที่ของผลเอกประยุทธ์ในแง่ลบ

แล้วแต่สถานการณ์นะครับ
แล้วก็ เขาเรียกไงความต้องการของพื้นที่
ถ้าหากว่ามันมันมีความจำเป็น

ใครคนใดคนหนึ่งไปตรงไหนได้ก็ไป

เพราะว่าทั้งผมและท่านพลเอกประยุทธ์
ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นรัฐบาลรักษาการ

จะไปไหนก็ต้องลาราชการ
ขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัฒน์
ก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน
ถือเป็นลักษณะสหการเนี่ยก็จะทำงานรูทีน
ถ้าไร้มารยาทสักอย่างก็อะไรก็ทำเถอะ
แม้ว่ากกตจะวางกฎเหล็กเพื่อป้องกันการเอาเปรียบ
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการเอาเปรียบจะไม่เกิดขึ้น
เพราะยังไงก็มีช่องว่างของกฎหมาย
ให้สามารถหยิบมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อพรรคของตัวเองอยู่ดี
เพราะสนามนี้คำว่าแฟร์เกมไม่มีอยู่จริง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน